สามสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชมยุคนี้ยุคโจรชุมชุมยิ่งกว่ายุงอีก
แล้วเนี่ย ใช่เอาหมดเลยไปบุกสวนแคคตัสเนี่ยนะคะ ขโมยทุกอย่างเลยนะ
แล้วก็ไปขโมยยิมโนด่างมันเป็นพันธุ์ของแคคตัส
เอาไปเนี่ยนะสองร้อยกว่าต้นคิดเป็นมูลค่าเกือบแต่แสนเหมือนกันนะคุณ
มีกล้องวงจรปิดจับได้โนสนโนแคร์จ้าว่ามีกล้องใส่หมวกไอ้โม่งมา
แล้วใส่ถุงมือมาด้วยกลัวหนามจะตำแล้วก็หยิบหยิบหยิบ
สังเกตไหมหยิบไปแต่ต้นกระถางไม่เอา ถาดไม่เอา ครับ
เนี่ยเลือกด้วยนะคะแล้วเนี่ยยาวไปเลยนะจนถึงนู่นอะจะสุดนู่นอะ
ที่เอาไปเนี่ยคุณผู้ชมเอาไปสองร้อยกว่าต้นนะ
แล้วเขาใช้เวลาก่อเหตุประมาณสักสิบนาทีไม่ถึงดีด้วยรีบไปเลย
ก่อเหตุตอนกลางคืนนะคะตีสองเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมา
นี่ที่บ้านอยู่ที่ตำบล สรุศักดิ์นะคะที่ศรีราชาชนบุรี
เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าบอกว่า มารดน้ำทุกวันเลยตอนเช้า
แล้ววันนั้นสังเกตว่าเอ๊ะทำไมตรงโรงเรือนมันมีรอยกรีดล่ะ
พอไปดูปุ๊บอุ๊ยยิมโนด่างหายไปสองร้อยกว่าต้นแปดหมื่นกว่าบาทอะ
เปิดกล้องวงจรปิดดูเอ้าเห็นว่ามีรถยนต์คันนึงเนี่ยมาส่งคนร้ายที่หน้าบ้าน
หลังจากนั้นรถยนต์ก็ขับอ้อมด้านหลังบ้าน
เหมือนกับรอเวลาให้สองคนนี้ลงไปแล้วก็ไปก่อเหตุสักแป๊บหนึ่ง
ประมาณเกือบเกือบสิบนาทีนะคะหลังจากนั้นน่ะก็วนกลับมาวนกลับมารับนะคะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมจุดตรงนี้นะย้ำนะบ้านพักที่ตำบลสุรศักดิ์ที่ศรีราชาชนบุรีนะคะ
แล้วทางฝั่งเจ้าของบ้านเขาบอกว่าหูยุคนี้เนี่ยทำมาหากินก็ลำบาก
ทำแบบนี้นึกถึงคนอื่นหน่อยสิอย่าไปทำกับใครเลย
แต่ก็แจ้งความไว้แล้วที่สภศรีราชาให้ตำรวจตามตัวดูสิสวยนะ
สวยเลยสองร้อยต้นเลยเหรอ?

ใช่ค่ะต้องดูแลเลี้ยงดูดีแล้วคือคนที่เห็นปวดใจ
หยิบมันไปใส่ในถุงแบบนี้
เขาก็ทำเป็นโรงเรือนไว้เพื่อจำหน่ายเชิงพาณิชย์เลยนะ